เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เข้าไปบุกจับกลุ่มผู้ที่ลักลอบ
ทำสนามไก่ชนเล่นพนันในสวนยางพารา
ตำรวจเข้าไปบุกจับกลุ่มนะฮะ
พบว่ามีเซียนไก่ชนกว่าแปดสิบคน
วิ่งหนีกันกระจายเลยนะฮะคุณผู้ชมไปดูภาพกัน
ไปไปไปไปไปไปไปไป.
นั่งลงไปนั่งนี่ไปไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไป
วิ่งไม่ต้องวิ่ง เอาไปนั่งเรียบร้อย
นั่งนั่งนั่งนั่งนั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่นั่ง นั่งนั่งนั่งนั่ง
ลงลงลงลงเฮ้ย เอานั่งกันเลย

เพราะว่ามีเซียนไก่ชนนักพนันไก่ชนกว่าแปดสิบคน
ตำรวจชุดสืบสวนสพเคียนซาของสุราธานีนะครับ
ก็นำกำลังเข้าจับกลุ่มตัวเซียนไก่ชน
ลักลอบเล่นพนันในสวนยางพาราแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่ที่ สิบหก ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
โดยนักพนันจำนวนมากเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่แน่นอนแล้ว
วิ่งหนีไปคนละทิศละทาง
การจับกลุ่มครั้งนี้เนื่องจากเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน
สืบทราบมาว่ามีกลุ่มนักพนัน
ไก่ชนลักลอบเล่นพนัน
แล้วก็ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินในสวนยางพาราแห่งนี้
เจ้าหน้าที่ก็วางแผนเข้าจับกลุ่มแล้วครับ
เมื่อไปถึงเซียนไก่ชนซึ่งคาดว่าไม่ต่ำกว่า แปดสิบ คนนะฮะ
พอรู้ตัวว่าเจ้าหน้าที่บุกจับกลุ่มแล้ว
ก็พากันวิ่งหนีกระเจิงคนละทิศละทางแบบไม่คิดชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะจับกลุ่มได้ส่วนหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้โห ประเมินผิด
เพราะว่าคนที่มาเล่นพนันเยอะเหลือเกิน
ตำรวจมีน้อยกว่านะฮะก็จับกลุ่มมาได้ส่วนหนึ่ง
แล้วก็บางส่วนก็หลบหนีไปนะครับ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่รวบตัวเซียนไก่ชนได้เก้าราย

ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี
ข้อหาร่วมกับพวกที่หลบหนี
ลักลอบเล่นการพนันไก่ชน

โดยฝ่าฝืนข้อกำหนดตามพรกรฉุกเฉิน
พร้อมกันนี้ได้บันทึกภาพรถจักรยานยนต์
และรถยนต์ที่ยังคงจอดอยู่ในที่เกิดเหตุจำนวนมาก

เพื่อจะเรียกตัวเจ้าของรถมาสอบสวนต่อไป
เพราะตอนหนีวิ่งด้วยสองขาหนีไป
แต่ไม่สามารถขับรถหนีไปได้
รถนี่ก็เป็นหลักฐานชั้นดีเลยในการตามหาตัวเจ้าของนะฮะ